ช่วงนี้มาเริ่มติดตามเรื่องของเหตุการณ์ที่มีเจ้าของร้านประดับยนต์นะครับ
ถูกกลุ่มมิจฉาชีพหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวแล้วก็ไปโอนเงินของเขาไปกว่า เก้าแสน บาท

ใช่ค่ะจับได้เป็นแก๊งเลยนะคะที่บอกว่าเป็นแก๊งเพราะว่ามีจำนวนหกคนด้วยกันนะคะ
หนึ่งในจำนวน หก คนนี้มีเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีรวมอยู่ด้วยค่ะ
ผู้ต้องหา ห้า คนถูกพลตำรวจโทชัยชัยวัฒน์เกตวรชัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งควบคุมตัวไปแถลงข่าว
หลังร่วมกับผู้ต้องหาคนที่หกซึ่งเป็นเยาวชนชายอายุสิบเจ็ดปี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
กลุ่มผู้ต้องหาใช้เอกสารบัตรประชาชนปลอมของนายพันธุพันสุธี
มีลือกิจอายุ ยี่สิบแปด ปี เจ้าของธุรกิจเครื่องประดับยนต์ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก่อนที่จะโอนเงินจากบัญชีของนายพันสุธีสามครั้ง

ไปที่บัญชีของนายสุริไกรอนุมาตร
สาขาโรบินสันจังหวัดราชบุรี
ก่อนที่จะถอนเงินแล้วก็โอนเงินไปจนหมดค่ะ

นายพันสุธีเคยถูกกลุ่มคนร้าย
ทำทีเป็นสั่งซื้อสินค้าผ่านเฟซบุ๊ก
แล้วก็ไปขอหลักฐานหน้าบัตรประชาชน
อ้างว่าเป็นการซื้อครั้งแรกเพื่อความมั่นใจ
แต่ว่าปกปิดเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักไว้แล้วนะคะ
อกจากนี้กลุ่มคนร้ายยังให้นายพันสุธี
เพื่อเอาไว้รับโอนเงินอีกด้วย
ก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะเงียบหายไปนะคะ
แล้วก็ทำการขโมยเงินจากบัญชีไปค่ะ
โดยหัวหน้าแก๊งสารภาพว่าทำมาแล้ว เก้า ครั้งนะคะ
ได้เงินไปจำนวนมากก็เลยย่ามใจ
เพราะว่าได้เรียนรู้ระบบของธนาคารมาเป็นอย่างดี
ทำให้รู้ว่าเรื่องนี้มีช่องโหว
ก่อนที่จะวางแผนลงมือก่อเหตุเป็นขบวนการนะคะ
ก็ถือว่าเป็นลูกค้านี่แหละที่ไปหลอกผู้ซื้อ
ถูกต้องนะครับต้องระวังกันให้ดีกับเรื่องนี้ช่วงนี้
เป็นบ่อยแล้วก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ